คุณผู้ชมนะคะเชื่อว่าช่วงนี้ใครหลายคนอยู่บ้านค่ะ
พออยู่บ้านเสร็จปุ๊บนะคะเราก็ต้องเหอะบ้านสิคะ
เราก็ต้องรีวิวบ้านของเรานะคะว่ามุมไหนมันน่ารัก
มุมไหนมันอบอุ่นมุมไหนมันเก๋ไก่ค่ะ
เราพาคุณผู้ชมนะคะไปดูดาราที่เขาแบบเหอบ้านอยู่ตอนนี้ค่ะ

ใช่คนแรกนะคะคุณเจี๊ยบละนาหมอเจี๊ยบนั่นเองค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่
ใช่มูลค่าสิบล้านบาทคุณผู้ชม
คุณหมอเจี๊ยบก็เลยเป็นการโชว์บ้านค่ะ
รีวิวบ้านอันแสนภาคภูมิใจคุณผู้ชมนะคะ
มองออกนอกบ้านก็มีทะเลสาบด้วยค่ะ

คือเอาไว้ชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นนะคะ
ไหนจะมุมสะสมเจ้าแบบิกเดี๋ยวให้ดูค่ะ
นี่คือเป็นของโปรดที่เขาสะสมมานาน
มานี่นะคะเก๋น่ารักนะคะ

โชว์ห้องน้ำสุดอลังการในบ้านลงยูทูปด้วยนี่

ง่าย แค่ห้องน้ำห้องเดียวเขาก็ปาไปเข้าไปล้านกว่าแล้ว

ให้ฉันนอนอยู่ในห้องน้ำเป็นหลายชั่วโมงได้เลย
เข้าใจนะคุณขวัญเนี่ยเป็นคนแบบทำบ้านแล้ว

เขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะจ๊ะเขาอยู่กับภรรยาเขาคุณแฟน คุณเดียคุณเดีย

ด้วยความว่าบ้านพี่เนยเนี่ยบ้านพี่เนยก็สวยนะ
แล้วก็ถือว่าเป็นบ้านอเนกประสงค์เอาจริง
รั้วรอบขอบชิดเนี่ยที่ว่างไม่ได้ว่างอะค่ะ
คุณผู้ชมปลูกพืชผักสวนครัวเต็มไปหมดเลยค่ะ
มีมุมพักผ่อนแบบริมสระว่ายน้ำด้วยสบาย
เวลาเบื่อเซ็งก็แวะมาทำคอนเทนต์หน่อย

หรือจะเป็นการพาลูกน้องอาคินน้องลาลินคุณดู
นี่มาปิ๊กนิกกันค่ะนอกบ้านก็ชิลสุดเลย
เรียกได้ว่าการกักตัวอยู่บ้านครั้งนี้ทั้งลูกทั้งแม่ไม่เบื่อแน่นอน
ว่ากิจกรรมเยอะทำได้ทุกมุมโปรดในบ้านเลยจ้
บ้านนี้กิจกรรมแน่นนะคะอัลดอร์ก็ชอบออกกันอยู่นะบ้านนี้นะคะ
ปิดท้ายกันสักหน่อยแล้วกันนะคะคุณแม่ลูกสองค่ะ
คุณกระแตสุภักษรนั่นเองนะคะงานนี้ใช้เวลาช่วงกักตัวอยู่บ้าน
ก็ตรามุมโปรดต่างบ้านเขาก็มีกิจกรรมให้เล่นมากมายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการชวนน้องเจ้าขานะมาทำกิจกรรมสุดโปรดค่ะ
ด้วยการเข้าครัวทำอาหารน้องเจ้าขาวบอกเลยว่าอนาคตเชฟใหญ่แน่นอนนะจ๊ะ
เออของขาวก็มาของหวานก็ไม่พร่อง
แต่ที่น่าจะเป็นมุมโปรดของสาวกระแตก็น่าจะเป็นมุมสระว่ายน้ำคุณผู้ชม
เพราะว่าเจ้าตัวนะคะจะไปทำกิจกรรมสุดโปรดที่มุมนี้

เซอร์ไพรส์มากในการที่คุณกะแตเล่นกีต้า
ร้องเพลงเพราะด้วยเล่นกีต้าเก่งด้วย
ยิ่งพอตกดึกนะโอ้โหมุมนี้ชิลเข้าไปใหญ่อีกโอ้โห
สาวกระแตก็เลยโพสต์คลิปโชว์บรรยากาศยามค่ำคืนซะหน่อย
นี่สระว่ายน้ำมันต้องมาพร้อมกับแสงสวยแบบนี้

เออ เขาบอกว่าสวรรค์อยู่ที่บ้านเนี่ยมันเรื่องจริงเนาะ ใช่
ตอนนี้นะคะใครหลายคนอยู่บ้านกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย

ง่ายนะบ่นว่าไม่มีอะไรทำทำความสะอาดบ้านคุณผู้ชมค่ะ
รับรอง ใช่ สะเทือนตัวเอง
ไม่รู้จะถ่ายมุมไหนดีบ้างตอนนี้เออเอาจริง